เนื่องกันที่เหตุสลดที่อุดรธานีนะคะพ่อยิงใส่
ลูกชายสามนัดตายคาที่ตายคากระท่อมกลางนาเลยค่ะ
แต่พ่อบอกว่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้คือพ่อก็ไม่ได้
ประเด็นก็คือถ้าพ่อไม่ยิงพ่อนี่แหละอาจจะตาย

ลูกชายเมาค่ะคลุ้มคลั่งของเงินพ่อไปซื้อยาบ้า
แต่พ่อไม่ให้ลูกชายมีทั้งอิโต้มีทั้งเหล็กแหลมพุ่งไปหาพ่อคือจะทำร้ายพ่อ
พ่อก็แบบสู้ไม่ไหวทำอะไรไม่ถูกก็ต้องยิงใส่ลูกชาย
คือยิงไปสามนัดอะ ลูกชายตายคาที่เลยค่ะครับ
กระท่อมกลางนาในอำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ตำรวจสพนหานไปที่จุดเกิดเหตุ
นายเวียรศักดิ์สิริมาอายุหกสิบสี่ปี
เจ้าของกระท่อมซึ่งก็คือคุณพ่อค่ะ

ปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนจุดสามแปดนะคะ
บริเวณที่นอนที่กระท่อมเลยค่ะ
พบศพของนายประสิทธิ์สิริมาอายุสี่สิบปี

ถูกยิงสามนัดกระสุนเข้าหน้าอกไหล่ขวา

ใกล้ศพมีอีโต้มีเหล็กแหลมตกอยู่ด้วย

ให้การกับตำรวจแบบน้ำตาคลอนี่ค่ะ

ผู้ตายก็ลูกชายพ่อเอง

คือลูกชายติดยาบ้านหนักมาก

คุณหมอบอกว่าอ้าวปกติแล้วกลับบ้านได้แล้ว
ก็เลยปล่อยให้กลับบ้านแต่ให้ยามากินนะคะ
แต่ปัญหาอยู่ตรงนี้ลูกชายพ่อไม่ยอมกินยา
พ่อแม่บังคับให้กินยาก็ไม่ยอมกิน
บางทีลูกชายก็เอาไปซ่อนบ้างแหละ

แต่กลับไปเสพยาบ้ากับเพื่อนในหมู่บ้านนะคะ
ไม่ยอมเลิกสักทีงานการไม่ทำ
ขอเงินพ่อแม่ไปซื้อยาเสพติดตลอดเลย
ก่อนเกิดเหตุก็คือมาขอเงินพ่อสามรอบ
รอบเช้าพ่อก็ให้ไปร้อยหนึ่งนะ
รอบเที่ยงพ่อก็ให้ไปอีกแปดสิบนะ

แต่รอบเย็นเอาอาวุธมาด้วย
แล้วก็บอกเลยว่าถ้าไม่ได้เงินจะฆ่าให้ตาย

แล้วลูกชายปรีมาจะทำร้ายพ่อ
พ่อเห็นท่าไม่ดีคว้าปืนหลับตายิงใส่นะคะสามนัดลูกชายตายคาที่เลย
เขามาเขาว่ากูสิฆ่าเขาว่า กูสิฆ่าตาเลย เออเอามาให้กูเงิน อืมมันขอร้อยหนึ่ง มันขอร้อยหนึ่งผมกับบ่มีเนาะครับผมกับบ่มีให้มือละสามเทีย มันขอจากร้อย อืม
ผมก็บ่มีหน้าผมก็บ่มีเงินเดือนเงินดำเนาะ ก็เลี้ยงงัวเพื่อสิได้ขายห้วย ปีนี้
ขายแล้วสามตัวแล้วปีนี้ ขายให้ลูกชายนี่ ครับ
คุณผู้ชมดูสีหน้าแววตาของคุณพ่อสิ
น้ำตาคลอจริงจริงนะครับ
ให้สัมภาษณ์ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ไป
น้ำตาคลอคือน่าเศร้ามากอะ

หลังเกิดเหตุแม่ทำยังไงรู้ไหม

นั่งดมยาดมอะค่ะ

คนก่อเหตุก็คือพ่อเป็นคนก่อเหตุก็คือสามี

ลูกถืออาวุธจะมาฆ่าพ่อจริงแม่ยืน

ลูกชายติดยาบ้าหนักมากวันไหนไม่ได้เงิน
จะคลุมคลั่งไล่ทำร้ายพ่อแม่อยู่เป็นประจำ

ก็คงหมดเวรหมดกรรมต่อกันแล้วละมั้ง
สงสารสามีค่ะไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าลูกจริง

ถ้าไม่ก่อเหตุแบบยิงลูกไป
พ่อแม่อาจจะตายทั้งคู่ก็ได้แม่บอก
ก็ได้คุยกับนายวิทยาศักดิ์ผู้เป็นพ่อนะคะ

ก็ต้องไปดูพฤติการว่าเป็นการป้องกันตัว
จริงหรือเปล่าแต่เบื้องต้นก็ต้องแจ้งข้อหาเอาไว้ก่อนข้อหาฆ่าผู้อื่นและเรื่องของการครอบครองปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ